แวะมาที่คดีน้องชมพู่นิดหนึ่งนะคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้ลุงพลโดนแจ้งข้อเก่าหาไป
สี่ข้อกล่าวหานักสุดก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ

ล่าสุดป้าแตนภรรยาลุงพลโดนด้วย
เตรียมโดนแจ้งข้อกล่าวหาสองข้อหาด้วยกันนะคะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ค่ะนางสัมพรหลาโพหรือว่าป้าแตน
เดินทางไปที่เถียงนาของตาชาญแล้วก็ยายสมควร

แล้วก็มีตำรวจนี่ค่ะจากสภกกตูมนะคะ
นำหมายเรียกมาส่งให้เซ็นรับทราบ
บอกว่าให้ไปที่โรงพักนะไปรับทราบข้อกล่าวหา
ในวันนี้สี่กันยายนค่ะคุณผู้ชม
แตนถูกแจ้งสองข้อกล่าวหาคือกระทำการใดกับศพ
เพื่อทำให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
อันนี้ข้อหาเดียวกับลุงพล
เป็นตัวการร่วมกระทำผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป
สืบเนื่องจากพนักงานอายการจังหวัดมุกดาหารค่ะ
มีการพิจารณาสำนวนการสอบสวนของตำรวจแล้วเห็นว่า
มีปรากฏพยานหลักฐานและพฤติการ
โดยมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่า
แตนได้ร่วมกระทำความผิดกับลุงพล
ตกเป็นเหยื่อของผู้ต้องหาก่อนหน้านี้

หลังจากที่มีข่าวลือว่าจะมีการออกหมายจับสุดท้ายแล้วก็เป็นจริง
พร้อมที่จะไปรับทราบข้อกล่าวหาตามวันเวลาที่นัดหมาย
ลุงพลบอกว่าก็ไม่ได้เกินคาดอะไรนะคะ
คิดเอาไว้แล้วล่วงหน้าว่าต้องมีอะไรแน่
มีอะไรมากกว่านี้แต่ไม่คิดว่า
จะโดนป้าแตนด้วยนะคะ

ตั้งแต่ลุงมีหมายมีอะไรมานะคะอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ

มันจะเกิดขึ้นนะคะทุกคนก็

ลืมตานิดนึงนะคะ
ทำอะไรก็ให้ลืมตานิดนึงเราคือประชาชนตาดำนะคะ
เราไม่เป็นห่วงอะไรหรอกค่ะทุกคนนะคะ

นะเข้ามาดูมาฟังกันนะครับ

เขาถามว่าลุงมีรู้สึกมีความเครียดไหม

ทุกคนก็จะบอกว่าให้ลุงบอกว่าเครียดไม่ใช่ว่าไม่เครียด

แต่เราไม่ได้บ้าไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้น

แต่ว่าป้าแตนบอกเห็นไหมให้ลืมตา

แต่ว่าก็ไม่ได้แบบคือตีโพยตีพาย

ความผิดที่เกี่ยวกับการกระทำผิดใดเกี่ยวกับศพนั้นนะคะ
คุณผู้ชมมีโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสองปี
หรือปรับตั้งแต่หนึ่งหมื่นถึงสี่หมื่นบาท

หรือเพื่ออำพางคดีก็ระวังโทษเป็นสองเท่าของโทษที่กำหนดไว้นะคะ ส่วนอีกโทษหนึ่ง ครับ